เรื่องรอบขอบสนามครับคุณวรปัตรสวัสดีนะครับ

เมื่อวานได้ดูฟุตบอลไทยชุดใหญ่กันวันนี้
เดี๋ยวจะมีข่าวมาฝากกันด้วย
ส่วนทีมไทยเมื่อวานชุดใหญ่นะเล่นเต็มที่มากนะครับ
แล้วก็ได้รับกระแสชื่นชมโดยเฉพาะเกมรับ
ก่อนที่เรานั้นจะแพ้ออสเตรเลียแบบได้ลุ้นเลยนะครับ
ในเกมส่งท้ายบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
ก็บุกไปเยือนออสเตรเลียนะครับ

เกมในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ของเราเนี่ยไม่ได้ลุ้นในการเข้ารอบไปแล้วนะครับ
แต่ว่ายังมีโอกาสที่จะทำให้ออสเตรเลียเนี่ยไม่เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ

ก่อนลงสนามต้องลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติด้วยการชนะไทยให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ให้ทางสาวดีอาราเบียเนี่ยไม่ชนะทางญี่ปุ่นนะครับ

โอ้มีจังหวะยิงนะครับจากอารอนมอยส์นะครับชนเสาไว้ก่อนเมื่อสักครู่
นาทีที่หกจากนั้นนะครับยิงอีกทีนึงครับ

ลูกยิงของทีมเคฮิลนะครับกัปตันทีมที่ลงเล่นให้กับทีม
เป็นนัดที่หนึ่งร้อยสองนะครับ
อดีตดาวเตะของทางเอฟเวอร์ตัน
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งกดลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับของสินทวีชัยครับ

ก่อนหมดครึ่งแรกสี่นาทีโทมี่ยูริชนะครับ

น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแต่ว่าเราไม่ได้ครับธีรศิลป์แดงดาหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้ว
จากภาพช้าเนี่ย จุดโทษนะครับต้องจุดโทษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โดนกองหลังของออสเตรเลียสกัดจากด้านหลังนะครับ
แต่ว่าผู้สินไม่ให้ครับหลังจากนั้นออสเตรเลียก็บุกแหลกเลยครับ
ยิงชนเสาอีกครับ โอ้โหสุดยอดคาถามหาอุดนะครับ ครับ
ของทีมไทยแต่ว่าเล่นดีมาก คือเล่นดีมาก เล่นดีฮะ
จังหวะการรับนี่ช่วยกันดีนะครับโลตามผู้เล่นของออสเตรเลีย
แต่สุดท้ายครับออสเตรเลียก็มีจุดเด่นเรื่องหลงลูกโด่ง ครับ
พวกเขาก็ได้ประตูนะครับจากลูกโมงของ โทมัสโรยิชนะครับ เนี่ยครับ
แล้วเขาก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เตะตัดหน้าก่อนนะครับ
ยูริชก็โฉบตัดหน้าของพันศาเหวิบูรณ์นะครับ นาทีเจ็ดสิบได้
จากนั้นก็โหมบุกอย่างหนักแต่ว่าไทยครับมาทำให้เหนื่อยเมื่อตีเสมอได้
จังหวะนี้นะครับโอ้โหเฮลั่นเลยครับทั่วประเทศครับ สุดยอดนะ
คือเชียร์มันมากทั้งที่เราตกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าเล่นได้ใจจริงนะครับ
จังหวะผ่านเข้ามาของธีรพัฒน์นะครับแล้วก็ปกเก้าอนันต์นะครับยิงประตู
ยิงเกมแรกในรอบคัดเลือกนะครับกับทางเวียดนามแล้วก็มายิงนัดส่งท้ายของบอลโลก
โอ้โห โซนเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ เต็มที่มาก คือเราเต็มที่มาก
แต่ว่าก่อนจบเกม สี่ นาทีครับ จริงๆน่าเสมอได้นะครับ ก็ยังรับอยู่ตลอด
แต่ว่า ลูกนี้ครับเปิดเข้ามาแล้วสินทวีชัยเนี่ยปัดบอลบอลดันไปเข้าทางแมทธิวเลกี้
แล้วเขายิงครับ ยิงไปฉลับนะครับพรรษาแล้วก็ไปลอดขาของผู้เล่นไทยอีกคนหนึ่งนะครับ
คือเขาก็ต้องยิงจังหวะนั้นแหละครับแต่มาดันเข้านะครับยิงกองหลังไทยอยู่นั้นเยอะมากครับ
ทะลุไปเลยครับ จบเกมออสเตรเลียชนะไทยเหนื่อยที่สุดแล้วนะครับ
นะครับเพราะว่าเร่งเกมตั้งแต่ในช่วงแรกเนี่ยครับ
สภาพอากาศนักเตะทุกคนโอ้โหวิ่งเต็มที่
เพราะว่าอากาศเนี่ยไม่ได้ชินนะครับหนาวนักเตะก็โอ้โหวิ่งกันไม่ค่อยออกนะครับ
แล้วเครื่องจะร้อนช้ากว่าออสเตรเลียซึ่งชินกับอากาศแต่สู้เต็มที่จริงนะครับ
ก็ออสเตรเลียต้องไปรอลุ้นว่าซาอุนั้นจะไม่ชนะญี่ปุ่นหรือเปล่า
หลังจากจบเกมคู่ไทยกับทางออสเตรเลียออสเตรเลียยิง สี่สิบห้า ครั้งเข้ากรอบ สิบสาม ครั้ง
เป็นประตูสองครั้งนะครับแล้วก็ส่วนไทยนะครับ
เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ชัดเจน
แน่นอนเรารับเต็มสตรีมอยู่แล้วนะครับเจอกับทีมใหญ่
แต่ว่าเห็นเป็นรูปธรรมว่าเรารับแล้วเราก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับ
เราก็ได้ประตูด้วย สู้ได้เหมือนกัน
ใช่หลังจบเกมนะครับสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลนะครับ
ก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเพราะประกาศอำลาทีมชาติไทยหลังจากที่รับใช้ทีมชาติมา สิบสี่ ปีบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับ
คนที่เป็นตัวหลัก พี่อยากให้ทุกคน รักษาตำแหน่งเอาไว้
เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้มันมันยากที่จะรักษา
แล้วก็มันอยู่กับความกดดันอยากให้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง
อยากจะเล่นเพื่อชาติต่อไปแล้วก็รักษาตำแหน่งสิบเอ็ดตัวจริงไว้
ส่วนคนที่ยังไม่ได้โอกาส เองดูพี่ไว้ ขนาดพี่อายุขนาดนี้
พี่ยังรอโอกาสที่จะเล่นมากหรือน้อยพี่ไม่รู้พี่พร้อมตลอด
และทุกคนก็เห็นว่าพี่พร้อมกับโอกาสที่จะมาเสมอ
ฟุตบอลทีมชาติมันคือที่สุดมันคือที่สุดจริงๆแล้วก็
วันใดที่มัน พ่ายแพ้เนี่ยอยากให้ทุกคนคิดเสมอว่า
ทุกคนคือผู้เสียสละ คือบรรยากาศบรรยากาศที่
ไซต์จริงนะครับเพราะว่าอยู่ในห้องพักของนักเตะ
แล้วก็สิ่งที่วิชัยพูดมาได้กินใจน้องทุกคนมากนะครับ
เนื่องจากว่าเขาเป็นคนเดียวนะผมว่าในยุคนี้ที่
ไม่เคยปฏิเสธทีมชาตินะครับไม่ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น
เขาจะมาตลอดนะครับมาเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติ
ถ้าไม่เจ็บจริงๆไม่เคยถอนตัว ใช่ เป็นตัวสำรองก็ไป
แล้วเขาก็บอกกับน้องด้วยนะครับมีบางช่วงบางตอนที่ตัดออกไป
เขาบอกแล้วว่าให้ดูเขาเป็นตัวอย่างเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่า
แล้วเขาก็ไม่บอกโค้ชด้วยว่าเขาจะเลิกเล่นทีมชาติในเกมนี้ อ่า อืม
แต่เขารู้แต่ใช่แต่เขารู้แต่ว่าถ้าเขาได้ลงเขาก็ถือโอกาสบอก
ต่อให้ไม่ลงเขาก็จะบอกเขาจะเลิกเล่นนะครับ
ก็เป็นนักเตะที่เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นหัวใจของน้องในทีมชาติทุกคนนะครับ
สถิติของสินทวิชัยก็รับใช้ทีมชาติมา สิบสี่ ปี เคยคว้าแชมป์คิงส์คัพ
สามสมัยนะครับสองสมัยหลังสุดเนี่ยก็อยู่ร่วมกับทีมด้วยที่ได้แชมป์ไปนะครับ
แล้วก็คว้าแชมป์อาเซียนคลับหนึ่งสมัยแชมป์ซีเกมสองสมัยนะครับ
แล้วก็แชมป์ ที เอ็น ที ครับอีกหนึ่งสมัยนี่ก็คือเกียรติประวัตินะครับของสินทวีชัยหัต
รัตนกุลนะครับที่ถือว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ลงเล่นเกมแรกเจอกับเวียดนามในบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ
ที่ไทยเล่นในรอบแบ่งกลุ่มก่อนที่จะเข้ามาในรอบนี้
แล้วก็ลงเล่นนัดปิดท้ายด้วยถือว่าสมควรแก่เวลา
แต่จริงถ้าเกิดว่าในมุมมองผมเนี่ยยังเล่นต่อได้
คือถ้าเกิดยังเล่นต่อไม่เลิกผมว่าโค้ชก็เรียก
แต่เขาอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาส
ถ้าเกิดว่ายังอยู่ต่อเนี่ยน้องก็เบียดยากเหมือนกัน
แต่แน่นอนนะครับหัวใจของสินทวีชัยเนี่ย
คือกินใจน้องแล้วก็ช่วยกระตุ้นน้องได้
เวลาอยู่ข้างสนามนะครับ
ส่วนมุมมองของแฟนบอลในเกมนี้ไปดูกันหน่อยนะครับ

คุณวิรุณวิเชียนวัฒนาชัย

ไปคนเดียวไม่สนใจครับใครไม่ไปก็ผมก็ไปของผมคนเดียวขนของไปเอง
พูดคำว่างบประมาณนี่คืองบประมาณส่วนตัวใช่ไหม
ใช่เขาก็มีธุรกิจที่จะดูแลตัวเองได้พอสมควรนะครับ
ไม่เดือดร้อนเอางี้ดีกว่าก็ไปเชียร์ได้เพราะว่าความรักด้วย
ก็บอกว่าครั้งนี้นะครับก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอล
ตามไปเชียร์ทีมชาติไทยโดยมีการรับส่งที่สนามบินด้วย
อันนี้ก็เป็นการฝากชื่นชมมาแล้วกันสำหรับการต้อนรับของทางออสเตรเลียนะครับ
น้องเห็นไหมครับชาวออสเตรเลียทำป้ายภาษาไทยมา
ต้อนรับกองเชียร์ทีมชาติไทยใช่ครับ
สรุปแล้วซาอุชนะญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์ ครับ
ทำให้ซาอุนั้นเข้ารอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติตามหลังญี่ปุ่น
ก็ญี่ปุ่นเป็นที่หนึ่งออสเตรเลียเป็นซาอุที่สองนะครับ

เกาหลีใต้ตามหลังอีรานเข้ารอบแบบอัตโนมัติ
จากการเสมอกับทางอุสเบกิสถานศูนย์ศูนย์
คือก่อนหน้านั้นนะครับคู่ของเกาหลีใต้กับทางอุสเบย์เนี่ยเสมอศูนย์
แล้วก็ในคู่ของทางซีเรียกับอีรานอยู่ช่วงทดเจ็บ

สองหนึ่งนั่นหมายความว่าอุสเบย์จะได้ไป
แต่สุดท้ายเนี่ยทดเจ็บจริงโอ้โหเกือบจะหยดสุดท้ายเนี่ยซีเรียตีเสมอได้
เปลี่ยนโคต้าเป็นซีเรียแทนอุสเบย์ร้องไห้กันเลยนะครับ
โอ้โหก็ทำให้ซีเรียนะครับจะเล่นกับทางออสเตรเลียนัดแรกวันที่ห้าตุลาคมนะครับ
กับตัวแทนโซนจากคอนคาเคฟในเดือนพฤศจิกายนนี้
ในปี สองพันสิบหก เราโดนจุดโทษชนะไปได้ใช้ชุดนี้เลย
ดังนั้นความฝันของไทยไปบอลโลกไม่ไกลครับ
เป้าหมายดีกว่านะครับว่าอย่างน้อยเราต้องไปจุดเดิมให้ได้
ซึ่งการไปเล่นในรอบสิบสองทีมก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ผมเชื่อว่านักเตะไทยชุดนี้น่าจะยืนระยะได้
ถ้ามีน้องใหม่ขึ้นมานะครับช่วยกันเล่นนะครับ
ชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่พม่าเป็นเจ้าภาพนะครับ

ไทยลงเตะนัดที่สองเจอกับทีมชาติลาวนะครับ
ก็เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็ติดตามได้นะครับถ้าไม่สะดวกเปิดโทรทัศน์ก็เนี่ยครับ